พูดถึงเรื่องของเพื่อนร่วมอาชีพที่เราพูดคุยไปก่อน ก็ช่วยกันดูแลเหมือนกัน
พอรู้ข่าวของน้องไหมนะคะหลายคนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็อย่างที่ได้บอกไปขั้นต้นคือเอาเสื้อของตัวเองชุดแข่งขันรองเท้าหรืออุปกรณ์ต่าง
ออกมาประมูลนะคะให้แฟนกีฬาเข้ามาช่วยกันประมูล
แล้วก็นำเงินที่ได้ทั้งหมดไปช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลของน้องใหม่ต่อไปด้วย
อันนี้คือการใช้โซเชียลมีเดียที่มีประโยชน์ในทางบวกจริงแล้วก็ได้เห็นว่าอนุภาพของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมันแรงมาก
ถ้าทำในเรื่องที่ดีเนี่ยมันยิ่งเห็นผลชัดเนี่ยนะครับตามภาพที่เห็นหลายคนนะครับ
อย่างคุณปูมันลิกากันทองก็นำเอาเสื้อการแข่งขันปี สองพันสิบเจ็ด ที่แข่งขันชนะอิตาลีในศึกเวิลด์กลางปีออกมาประมูล
มีเอาเสื้อมาประมูลกับเอารองเท้ามาประมูล ยอดของเสื้อเนี่ยได้ ห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนยอดของรองเท้าได้ สี่พันห้าร้อย บาท
คือน้อยมากเนี่ยผมว่าไม่สำคัญเท่ากับน้ำใจที่แสดงนะครับ
เช่นเดียวกันบนหน้าจอนะครับที่เห็นอยู่นะครับธนาคารกสิกรไทย
เลขที่บัญชี สาม หก หก สอง ห้า หก ศูนย์ หก หก แปด เราขึ้นไปแล้วนะครับ
ถ้าใครสนใจก็ตามเลขที่บัญชีได้เลยเราไปสื่อกลางให้
ก็สามารถโอนได้โดยตรงนะคะ ชื่อบัญชีก็เป็นชื่อของน้องใหม่เลยค่ะ จุลัยลักษณ์ผลเลขานะคะ ก็สามารถโอนเข้าไปช่วยเหลือกันได้ใช่ครับ
มาต่อกันนอกจากคุณปูมาริกากันทองมีเตยหัทยาบำรุงสุข
ตอนแรกประมูลแต่เสื้อหลังก็พอได้ยอดประมูลเยอะก็
เอาของแถมเลยใช่คือมีแถมด้วยแล้วก็ตอนแรกจบที่หก
แต่ว่าเหมือนกับมีการต่อราคากัน ห้าหมื่น แถมของไปอีก
สุดท้ายจบที่ห้าหมื่นแล้วก็ส่งมอบของโพสต์รูปลงโซเชียลด้วย

อกจากนั้นก็มีเพียวอัชราพรคงยศนะคะ
ก็นำเสื้อแข่งของตัวเองออกมาประมูลค่ะ
ยอดอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาท
ต่อกันที่บีมพิมพิชยากกรำเอาเสื้อแข่งออกมาประมูลเหมือนกันนะคะ

ก็นำชุดแข่งของทั้งสองคนมาประมูลร่วมกัน

ซึ่งก็นำทีมมาโดยพรพันธ์เกิดปาดคือเอามารวมกัน
แล้วก็ประมูลได้ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เอาไปช่วยเหลือน้องไหมในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
อีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะเลขที่บัญชีนะคะ
ธนาคารกสิกรไทยค่ะเลขที่บัญชี สาม หก

ก็สามารถใครที่อยากจะช่วยก็โอนกันเข้ามาได้

ครับก็เดี๋ยวตามกันต่อแล้วกันหลังจากนี้นะครับ

เดี๋ยวเราก็จะนำเสนอข่าวเรื่อยนะครับ